คุณผู้ชมคะมาถึงเรื่องใหญ่ที่หลาย ๆ คนรอติดตามข่าว
จากเหตุที่อดีตสามีเจาะยิงอดีตภรรยากลางห้าง

สามารถจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้ตอนที่หลบหนี

รายงานสถานการณ์ให้ได้ติดตามกัน
ติดตามได้จากคุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากสนพญาไทค่ะ

ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
หลังจากที่ผู้ก่อเหตุนะครับหนีไปกบดานอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี
ซึ่งเป็นบ้านของผู้เป็นพ่อนะครับซึ่งขณะนี้นะครับ
ตำรวจนะครับอยู่ระหว่างการสอบสวนผู้ก่อเหตุอยู่ที่สนพญาไทยครับ
เมื่อเวลาตีสี่สามสิบนาทีวันนี้นะครับ
ตำรวจฝ่ายสืบสวนสนพญาไทยนะครับร่วมกับกองบังคับการตำรวจนครบานหนึ่งนะครับ
ที่ก่อเหตุยิงนางสาวปียานุษย์อดีตภรรยาเมื่อวานนี้นะครับ

โดยจับกลุ่มตัวได้นะครับพร้อมของกลางเป็นอาวุธปืนจำนวนหนึ่งกระบอกกระสุนปืนสามสิบสองนัดและซองบรรจุกระสุนสองซองซึ่งเป็นอาวุธที่ใช้ก่อเหตุนะครับ
โดยจับได้ที่ตำบลห้วยแม่เพียงอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะครับซึ่งเป็นบ้านของผู้เป็นพ่อและแม่นะครับ
โดยแม่ของผู้ต้องหานะครับใช้เวลาเกลี้ยกล่อมตลอดทั้งคืนนะครับ
ด้านพลตำรวจตีสุคุณพรมมายนนะครับรองผู้จัดการตำรวจนครบาลเดินทางมายังสนพญาไทเพื่อสอบปากคำนายดนุสรณ์
เบื้องต้นผู้ก่อเหตุนะครับให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะครับโดยมีสาเหตุมาจากความหึงหวง
และตอนนี้นะครับผู้ต้องหานะครับก็คลายกังวลลงไปบ้างแล้วนะครับ
โดยหลังจากก่อเหตุเสร็จนะครับนายดรุสรนะครับได้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ห้องพักก่อนหลบหนีไปที่จังหวัดเพชรบุรี
ซึ่งเป็นบ้านของญาติกระทั่งถูกตำรวจปิดล้อมจับกลุ่มนะครับ
โดยมีแม่ของนายดานุสรนะครับเข้าเกลี้ยกล่อมหลังจากผู้ต้องหานะครับ
ขู่ที่จะยิงตัวเองต้องใช้เวลานับสิบชั่วโมงจึงสามารถจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้ครับ
สำหรับนายดาอนุสรนะครับถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตองไว้ก่อน
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันสมควร
และไม่ได้รับอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัวยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดโดยใช้เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือในที่ชุมชนนะครับ
โดยเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาวันนี้นะครับพลตำรวจโทภัคพงศ์พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
จะมีการแถลงสรุปผลคดีนี้อีกครั้งที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลครับ
คุณผู้ชมครับหากย้อนกลับไปนะครับก่อนที่จะถูกจับกลุ่มนะครับ
เมื่อวานนี้คนดูแลหอพักนะครับบอกกับบอกว่าผู้ก่อเหตุได้พาแฟนใหม่ไปส่งที่ทำงานนะครับ
เมื่อช่วงเวลาประมาณสิบสองนาฬิกาหลังจากนั้นได้พากลับมาที่ที่พักนะครับ
และเดินวนไปวนมาภายในห้องต่อมาเวลาประมาณสิบสี่นาฬิกามีพัสดุปริศนานะครับ
ส่งผู้ก่อเหตุผู้ก่อเหตุได้รับพัสดุปริศนาดังกล่าวนั้นไป
หลังจากนั้นก็เข้าห้องไปอีกครั้งต่อมาสักพักหนึ่งนะครับ
ก็รีบขับรถมอเตอร์ไซค์ที่มีการสวมทะเบียนปลอมเอาไว้ขับไปก่อเหตุ
โดยหลังจากก่อเหตุเสร็จแล้วเมื่อประมาณสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ผู้ก่อเหตุนะครับได้ขับรถขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดที่ห้องพัก
และรีบขึ้นไปบนห้องอีกครั้งโดยมีท่าทางลุกลี้ลุกลนนะครับ
ก่อนที่จะขึ้นไปเปลี่ยนชุดและออกจากห้องพักไป
โดยคนดูแลห้องพักและชาวบ้านที่อยู่ในคอนโดนะครับ
เนื่องจากที่ผ่านมาเห็นรักกับผู้ตายเป็นอย่างดี
ครับคุณผู้ชมครับหลังจากนี้นะครับทางตำรวจนะครับ
จะนำตัวผู้เกาะเหตุนะครับไปชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ซึ่งหากมีความเคลื่อนไหวอย่างไรจะรายงานไปให้ทราบนะครับ
และทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้น

ซึ่งเหตุการณ์ในวันนี้เนี่ยหลังจากที่มีการคุมตัวผู้ต้องหามาที่สนพญาไทแล้ว
วันนี้เนี่ยญาติของผู้เสียชีวิตเองก็
เดินทางมาเพื่อที่จะรับศพที่สถาบันนิติเวชที่โรงพยาบาลรามานะคะ
และพี่สาวของผู้ตายเนี่ยได้เดินทางมาที่สอนอพญาไทด้วย

เล่าถึงเรื่องราวปัญหาชีวิตคู่ของน้องสาว
รวมถึงพูดถึงพฤติกรรมของอดีตสามีของน้องสาวด้วย
พี่สาวบอกว่าอดีตสามีของน้องเนี่ยมีนิสัยขี้หึง
คือตัวติดกับน้องสาวตลอดเวลาเลยค่ะ
แล้วก็บังคับไม่ให้น้องสาวติดต่อกับครอบครัวพ่อแม่

พี่สาวบอกว่าไม่ได้คุยกันมาห้าหกปีแล้ว

เพราะอดีตสามีชอบทำร้ายร่างกายตลอดเวลา
สมมุติถ้าเกิดน้องสาวจะไปไหน
ไม่ได้บอกสามีเนี่ยนะโดนทำร้ายร่างกาย
ตอนที่น้องสาวหนีไปอยู่ที่ชนบุรี
ฝ่ายชายก็โทรมาขู่พ่อแม่
แล้วบอกด้วยนะถ้าไม่ออกมาเนี่ยเดี๋ยวจะฆ่าให้หมด
ทีนี้ตอนที่น้องสาวตัดสินใจจะหย่า
น้องสาวก็ยังกลัวเลยว่าพ่อแม่จะโดนทำร้าย
เลยไม่กล้าติดต่อกับที่บ้าน พี่สาวบอกด้วยนะคะ บอกว่าเมื่อต้นปีเนี่ยน้องส่งข้อความมาบอกว่าพี่หนูไม่ไหวแล้วอึดอัดอยากหนี ถ้าไม่หนีเนี่ยมันต้องฆ่าหนูแน่ๆเลย หลังจากนั้น ครับ
พี่สาวก็พยายามติดต่อน้องแต่ก็ติดต่อไม่ได้ค่ะ

แต่ทีนี้ฝ่ายชายเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะยอมหย่าให้
คือฝ่ายชายเขาเอารูปผู้หญิงมาหลอก
ว่าตอนนี้ฝ่ายชายมีคนใหม่แล้ว
แล้วตัวน้องสาวเองก็มีลูกกับฝ่ายชายด้วยหนึ่งคน
ทีนี้น้องสาวยังบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าฝ่ายชายไม่มารังความกันแล้ว
ก็คงจะสบายใจคงจะกลับมาทำงาน
แต่ดูสิคะสุดท้ายฝ่ายชายก็มายิงน้องสาวอยู่ดี

พี่สาวบอกว่าน้องสาวเนี่ยนะสวย
มีคนเข้าหามีคนมาให้ดอกไม้แต่ก็ไม่ได้มีใคร
แล้วที่ผ่านมา ห้าหก ปีน้องสาวพยายามอดทน
ไม่อยากให้ญาติพี่น้องต้องเดือดร้อน
ส่วนญาติของผู้ตายที่มารับศพ
ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเขาก็เปิดเผยนะครับว่าก่อนหน้านี้
ผู้ตายคืออึดอัดใจต้องตัดขาดจากครอบครัวของผู้ตายเอง
เพราะกลัวพ่อแม่จะถูกทำร้ายด้วยกลัวฝ่ายชายจะตามไปทำร้าย
แล้วก็ต้องหนี ผู้ต้องหา ออกไปพักอาศัยอยู่กับเพื่อน
เพื่อจะหลบออกไปอาศัยอยู่คือทนอยู่ไม่ไหวแล้วกับไอ้สามีคนนี้
จนกระทั่งเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
ตัวฝ่ายชายตัวผู้ต้องหายังตามตื้อและออกอุบาย
ว่าจะขอหย่าจะยอมหย่าให้
เพื่อเป็นการหลอกล่อให้ผู้เสียชีวิตออกมาปรากฏตัว
คือไม่แน่ชัดว่าตัวฝ่ายชายอาจจะไม่ยินยอมที่จะหย่าหรอก
แต่ว่าแกล้งทำเป็นบอกว่าเดี๋ยวจะหย่าให้เดี๋ยวเรามาหย่ากัน
ทำให้ผู้เสียชีวิตออกมาปรากฏตัวเพื่อจะทำเรื่องหย่าร้างกัน
จนกระทั่งผู้ต้องหามาก่อเหตุยิงผู้เสียชีวิตในที่สุดนะครับ
ทางญาติยังบอกว่าก่อนหน้านี้อดีตสามีของผู้เสียชีวิต
ก็ไปมีภรรยาใหม่แต่ก็ยังมาตามตื้อฝ่ายหญิงอยู่
ซึ่งเรื่องดังกล่าวครอบครัวของผู้เสียชีวิตรู้เรื่องมาโดยตลอดเหมือนกัน
พวกเรารู้มาโดยตลอดอีกทั้งตลอดสิบปีที่ผ่านมา
ผู้ต้องหาไม่เคยส่งเสียเลี้ยงดูลูกเลย

พบที่ห้องพักของตัวผู้ต้องหา
ซึ่งเขียนจัวหัวบอกว่าฝากตำรวจไม่ต้องตามผม
ผมสัญญาจะไม่ยิงใครอีกนอกจากตัว
เองและอีกคนคือชู้ผมขอโทษนะครับ
แล้วก็ยังเขียนเรื่องราวว่าผมรักตัวผู้หญิงมาก
มีคนอื่นมายุ่งทำให้ผมกับเมียเลิกกัน
ส่วนลูกแม่ไม่ต้องห่วงนะ
ให้ตายายฝั่งนู้นเขาเลี้ยงผมรักลูกมาก

แต่ฝ่ายญาติของผู้เสียชีวิตบอกว่าไม่จริงเลย
ฝ่ายชายไม่เคยเลี้ยงดูไม่เคยส่งเสียลูกเลย
ปล่อยให้อยู่กับตากับยายที่จังหวัดตาก
แล้วก็อ้างเสมอว่าตายายเลี้ยงได้

แต่เขาอยู่กินด้วยกันจริง
มันมีพยานว่าผู้ชายเขามีใหม่แล้ว
น้องก็เลยอยู่ทำงานแบบสบายใจ

จีบอย่างนี้เอาดอกไม้มาให้น้องเป็นคนสวย
แต่ว่า มันหลอกมันก็มายิงอยู่ดีนะทำร้ายร่างกายค่ะกักขังไม่ให้ติดต่อญาติพี่น้องเลย ลูกก็ไม่ติดต่อ แม่ก็ไม่

เขาขอหนีเพราะขี้หึงอะ
น้องสาวส่งข้อความไปปีใหม่บอกว่าเออ
หนู หนูไม่ไหวแล้วหนูขอหนี

ผู้ชายก็โทรไปขู่ฆ่าพ่อแม่

ถ้ามึงไม่ออกมากูจะไปฆ่าพ่อแม่มึง
ส่งเพื่อนไปดูว่าพี่สาวมึงไปหาพี่สาวมึงหรือเปล่า
พี่สาวก็เปิดเผยมาว่าน้องสาวนอกจากจะหนีฝ่ายชายแล้ว

ญาติก็ไม่ค่อยรู้เรื่องว่าผู้ตายมีปัญหาอะไร
หลังที่ก่อนหน้านั้นคือผู้ตายพยายามติดต่อพี่สาว

แต่หลังจากนั้นการติดต่อสื่อสารก็ขาดหายไปนะครับ
ส่วนกรณีมีข้อความในเฟซบุ๊กระหว่างผู้ต้องหากับเพื่อนชายคนใหม่ของฝ่ายหญิง

เห็นไหมฮะคุณเห็นใช่ไหมข้อความที่ตัวผู้ต้องหา
ถามผู้ชายคนหนึ่งว่ามีอะไรกับเมียเขาหรือยัง

ทางญาติของผู้ตายก็บอกว่า
ก็เพิ่งจะทราบเรื่องพร้อมกับสื่อมวลชนนี่แหละ
เพราะว่าตัวผู้ตายเองก็บล็อกเฟซบุ๊คของญาติทุกคน
ญาติญาติก็เลยไม่มีใครรู้ความเคลื่อนไหวของผู้ตายนะครับ
ตอนนี้ก็จะรับศพของผู้ตายเนี่ย
ไปจัดงานไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่บ้านเกิดในพื้นที่หมู่สามท่าไผ่
ตำบลยกระบัดอำเภอสามเงาจังหวัดตาก
โดยจะมีการชาปนกิจในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้
ญาติญาติบอกว่าขอให้ผู้ต้องหาได้รับโทษ
ตายตกกันตามไปไปตามกัน

เราก็เลยไปดูบรรยากาศที่บ้านเกิดของผู้เสียชีวิตนะครับ
ซึ่งมีการรับศพผู้เสียชีวิต
ไปเตรียมจัดพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดที่จังหวัดตากเนี่ยนะครับ
ก็เป็นบ้านเกิดของนางสาวปิยานุษย์ฉัดชัยหรือว่าตายอายุ ยี่สิบแปด ปี
บรรยากาศที่บ้านเป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ
เราก็ไปเจอพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ญาติของผู้เสียชีวิต
กำลังเตรียมสถานที่บำเพ็ญกุศลศพอยู่
โดยนางตุ๋ยฉัดไทยอายุห้าสิบเก้าปี
แม่ของผู้ตายบอกว่ายังทำใจไม่ได้นะ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและก็จะไม่ยกโทษให้กับนายเจ

เพราะนายเจยิงลูกสาวของตนจนเสียชีวิต
ถือว่าเป็นการกระทำที่โหดร้ายกับลูกสาวมาก
อยากให้นายเจได้รับโทษประหารชีวิต
แล้วก็ไม่ต้องมาขอขมาศพไม่อยากเห็นหน้านายเจ
โดยหลังก่อเหตุเมื่อเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกานะครับ
นายเจก็โทรมาหาถามถึงอาการลูกสาว
ทำเหมือนว่านายเจไม่รู้เรื่องกับเหตุการณ์

แต่ว่าแม่เนี่ยทราบแล้วนะฮะว่าคนที่ยิงลูกสาวเนี่ย
ก็คือนายเจนั่นแหละคืออดีตลูกเขยนั่นแหละ

ยังมีหน้าโทรมาถามแม่อีกว่าลูกสาวแม่เป็นยังไงบ้าง
แม่ก็เลยโมโหด่ากลับไป
บอกว่าอย่ามาหลอกลวงอย่ามาโกหก

ซึ่งนายเจก็ไม่ยอมตอบอะไรกับแม่

ตุ๋ยผู้เป็นแม่ของผู้เสียชีวิตยังบอกด้วยนะครับ
ทั้งคู่อยู่กินกันมาสิบกว่าปีจนมีลูกชายหนึ่งคน
ปัจจุบันตัวลูกชายก็อายุเจ็ดขวบแล้ว
ก็ส่งมาอยู่กับตากับยายให้เลี้ยงดูมาตลอด
ตัวนายเจไม่เคยส่งเสียเงินทองมาเลย
ตายายก็ต้องออกค่าเล่าเรียนให้กับหลาน
ก่อนเกิดเหตุได้ส่งเงินมาให้ห้าร้อยบาท
จากนี้ไปนะฮะไม่มีลูกสาวแล้ว
ตัวของพ่อและแม่ผู้เสียชีวิตเนี่ย
ก็ต้องเลี้ยงดูหลานตลอดไปเพราะหลานยังเล็กอยู่เลยนะครับ
ใจเย็นมากผู้ชายคนนี้

จ้า

พอได้สองเดือนก็เอามาที่บ้าน
หลังจากนั้นเขาสองคนก็อยู่ทำมาหากินของเขา

ไม่ติดต่อมาเลย
ไม่อยากพูดแล้วไม่อยากอยากจะ ไม่อยากเจอเลย ไม่อยากเจอเลย
นี่แหละครับส่วนเรื่องของการชาปนกิจศพนางสาวปิยนุษย์นั้นนะครับ
ผู้เป็นแม่ก็บอกว่าก็จะมีขึ้นในวันศุกร์ที่จะถึงนี้
จากฐานะทางบ้านก็มีฐานะยากจน
ก็เลยต้องรีบทำพิธีชาปนกิจนะครับ
ก็ถือว่าเป็นปฏิบัติการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
สามารถจับกลุ่มแล้วก็จับเป็นได้ผู้ก่อเหตุรายนี้
ก่อนที่จะไปก่อเหตุยิงผู้ชายอีกคนนึง
ตัวผู้ก่อเหตุเรียกว่าเป็นชู้กับแฟนอดีตภรรยาของเขา
ใช่ค่ะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็มีการส่งไปกลุ่มกำลังด้วยเหมือนกัน
เพราะว่ากลัวว่าผู้ก่อเหตุจะมาทำร้ายนะคะ